แล้วจึงลับคมใบดาบด้วยหินละเอียด จากนั้นเก็บผิวด้วยกระดาษทราย
เพื่อให้ได้ความสวยงามของใบดาบ และเกิดความคมชนิดที่เรียกว่าคมกริบ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา